ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีคุณแม่คลอดลูกแฝดสี่คน
เป็นผู้ชายสามคนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
แต่ปรากฏว่ามาจนถึงวันนี้เนี่ย
แม่ลูกแฝดคนนี้แจ้งความดำเนินคดีกับสามี
เรียกร้องค่าดูแล ยี่สิบห้า ล้านบาท
เพราะว่าสามีคนนี้นะคะพยายามที่จะแต่งงานกับเธอแต่

ยังไม่ยอมหย่าเธอบอกว่าพยายามจะชวนไปจดทะเบียน

แล้วก็บอกว่าไปทำงานหายไปทีเป็นเดือน
แล้วครั้งนี้เนี่ยขโมยลูกไปด้วยคนหนึ่ง
เธอก็เลยต้องแจ้งความนะคะนางสาวสุธิดาถึงสงครามอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ลูกสาวเจ้าของร้านอาหารทะเลตัวทีซีฟู้ดอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเธอเคยตกเป็นข่าวฮือฮา
คลอดลูกแฝดสี่คนเป็นเด็กผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคนเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ว่าล่าสุดค่ะ
เธอต้องไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าถูกอดีตสามีวัยห้าสิบสี่ปี
หลอกลวงว่าอย่าขาดกับภรรยาเก่าแล้ว
แล้วก็มาสู่ขอจนเธอหลงเชื่อแต่งงานด้วย

เพราะว่าหลังจากคลอดบุตรแฝดสี่คน
ก็พบว่าสามีมีพฤติกรรมแปลก
ชอบไปคุยโทรศัพท์เป็นเวลานาน
พอเธอชวนไปจดทะเบียนสมรสก็บ่ายเบียง
แล้วสามีก็เดินทางไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดบ่อย
อ้างว่าไปดูธุรกิจผลิตและจำหน่ายนาฬิกา
แต่ไปทีเนี่ยหายไปเป็นเดือนค่ะ
เธอก็เลยพยายามสืบหาข้อเท็จจริงจนรู้ว่า
สามียังไม่ได้หย่ากับภรรยาเก่าเลย
ส่วนใบหย่าที่นำมาอ้างตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเอกสารปลอม
จนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
อดีตสามีกลับมาหาทะเลาะกันทะเลาะกันแรงเลยค่ะ
สักประมาณตีสองทุกคนในบ้านหลับกันหมด
อดีตสามีขโมยลูกไปด้วย
ขโมยลูกสาวฝาแฝดคนที่สามออกจากบ้านไปเท่านั้นไม่พอ
ขโมยสร้อยทองแหวนกำไรเงินสดของแม่ไปด้วยรวมกว่าสองล้านบาท
เธอก็เลยแจ้งความแล้วก็ตามไปพบที่คอนโดแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี
ตำรวจทหารบุกเข้าไปพาเด็กออกมาได้
ก็พบว่าอดีตสามียังอยู่กับภรรยาเก่าอยู่เลยค่ะ
ต่อมาก็ได้ยื่นฟ้องสารเยาวชนและครอบครัวนครศรีธรรมราช
เพื่อขอเป็นผู้ปกครองลูกแฝดทั้งสี่คนแต่เพียงผู้เดียว
และให้อดีตสามีจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูลูก ยี่สิบห้า ล้านบาท
ศาลนัดทั้งสองฝ่ายเจรจากไกล่เกลี่ยในวันพรุ่งนี้นะคะ สอง สิงหาคมค่ะ